คุณผู้ชมค่ะข่าวต่อไปนี้เดี๋ยวเราขอมันมีแต่ความคิดถึงจริง
ข่าวนี้นะคะหลายคนก็คงเห็นภาพแล้วนะคะ
ภาพที่คุณเวย์คุณนานาเนี่ยตัดสินใจหอบลูกแฝดทั้งสองคนเนี่ย
อเมริกาค่ะเพื่อไปเจอคุณแม่ของคุณเวย์
คุณย่าของหลานนั่นแหละคุณผู้ชมค่ะ
ไม่ได้เจอหน้ากันมาสองปีเต็มค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศกันหน่อยนะคะ
ล่าสุดค่ะตั้งแต่เมื่อวานนี้ในอินสตาแกรมของคุณเวย์และคุณนานานะ
ก็ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอค่ะ
เป็นการเซอร์ไพรส์คุณแม่ของคุณเวย์นั่นแหละ
ด้วยการที่คุณเวย์และคุณนานาเขายกครอบครัวค่ะ
ไปหาคุณแม่ถึงสหรัฐอเมริกาเลย
แล้วก็เป็นบ้านเกิดของคุณเวย์ด้วยนะคะ
แล้วก็ตอนนี้คุณแม่ของคุณเวย์ก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นค่ะ
เดี๋ยวเราให้ชมคลิปแห่งความอบอุ่นกันค่ะ
ทั้งตกใจทั้งปลื้มใจทั้งดีใจนะคะ
นี่ก็เป็นวินาทีที่ครอบครัวคุณเวย์เนี่ยได้เซอร์ไพรส์คุณแม่
เห็นภาพแบบนี้หลายคนแบบโอ้โหอบอุ่นมากเลยนะคะ
แล้วก็การเดินทางไปอเมริกาครั้งนี้คุณนานาโพสต์เล่าไว้แบบนี้ว่า
มากๆแล้วเพราะว่าไม่ได้เจอหน้าคุณแม่มาถึงสองปีด้วยกันนะคะ
ตั้งแต่มีสถานการณ์โควิดระบาดนั่นแหละ
คุณอาณาเนี่ยเป็นคนถ่ายคลิปนี้ก็รู้สึกตื้นตันใจค่ะ
น้ำตาเนี่ยมันไหลออกมาใครเห็นภาพนี้ก็ต้องน้ำตาไหลเหมือนกันนะคะ

คุณแม่ของคุณเวย์เนี่ยก็ยังพูดกับลูกชายอีกนะคะ
บอกว่าก่อนหน้านี้ลูกป่วยลูกไม่สบาย
แต่ตอนนี้ลูกหายแล้วแม่ได้กอดแบบนี้มันคือสิ่งที่ดีที่สุด
โอ้โหหัวอกคนเป็นแม่นะคะ
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยคุณนานานะก็ยังได้โพสต์ภาพกิจกรรมต่าง
ของน้องบีน่าแล้วก็น้องมุกลินทั้งการนี่เลยค่ะ
ทำขนมทำฮอตดอกเป็นภาพของครอบครัวนะในสหรัฐอเมริกา
น่ารักจริงนะคะแล้วก็อีกอย่างนะคุณเวย์แล้วก็คุณนานาเนี่ย
เขายังโพสต์ภาพว่าที่นู่นเขาให้ฉีดวัคซีนฟรีด้วยนะคะ
สถานการณ์ที่อเมริกาเป็นยังไงตอนนี้นะคะ
เดี๋ยวเราน่าจะได้เห็นภาพหลาย ๆ ภาพแหละนะคะที่ชีวิตอยู่ที่นู่น นี่อย่างเมื่อสักครู่เห็นภาพเป็นคลิปที่
คุณย่าเนี่ยโอ้ยหอมบุ๊กลินไม่หยุดเลยคุณจะคิดถึงมากคิดถึงทั้งคุณพ่อทั้งคุณลูก ภาพล่าสุดเนี่ยคุณนานาเขาลงไว้เป็นคุณน้องบีน่า
กับคุณย่าหน้าเหมือนกันเป๊ะเลย
น่ารักนะสองปีนะไม่ได้เจอกัน
ครอบครัวก็ต้องคิดถึงกันธรรมดาคุณผู้ชมค่ะ